กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเตือนพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
เตรียมรับมือกับฝนที่ตกหนักอีกครั้งในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคม
ส่วนพื้นที่อื่นจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นกับมีฝนหนักบางแห่ง
ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้
โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ในช่วงบ่ายและค่ำ
ซึ่งถือว่าลดลงจากในช่วงที่ผ่านมา
แต่ว่าในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคมก็จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
โดยมีโอกาสตกตลอดทั้งวัน ซึ่งก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ
โดยเฉพาะในเขตรังสิตจังหวัดปฐุมธานี แล้วก็เขตสุขุมวิทกรุงเทพมหานคร
โดยหลังจากกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปสถานการณ์ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ
เนื่องจากว่าเข้าสู่ฤดูหนาว
สำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนะครับบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคกลาง
มีปริมาณฝนลดลงซึ่งก็เป็นผลมาจากร่องมรสุม
พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนกำลังลง
ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนไปจนถึง สอง ตุลาคม
ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้น
ส่งผลให้บริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนหนักบางแห่ง
สำหรับในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเช่นกัน
ฝากเตือนประชาชนที่อาศัยบริเวณดังกล่าว
ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ